ส่วนแม่ก็จะมักจะเป็นเหยื่ออยู่เสมอด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างเวลามีปัญหาในครอบครัวอย่างเหตุการณ์นี้พี่ชายเมา
เมาแล้วคลั่งแล้วไปทำร้ายน้องสาวแม่ก็เข้าไปห้ามแม่โดนด้วยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยพ่อเลี้ยงเห็นเหตุการณ์ทนไม่ได้
เอาค้อนค่ะคว่างไปที่ผู้ชายคนนี้บาดเจ็บค่ะ
น้าเขาไม่เหมือนเหมือนพ่อ
น่าจะกลับไป

เอาน้ำมาเพื่ออะไร เอาเอา ไปเลยไปเลยถึงแล้วไปตาม อะไรวะ
แบ่งแยกกันเลยปล่อยให้ลูกให้แม่มันอยู่กัน

ดำนั่นคือคนก่อเหตุในเล็กแล้วที่กระเด็นมานี่คือแม่ นางอนันต์ค่ะ โอ้โหปลิวเลยแม่
เนี่ยค่ะ โอ้โห อย่างที่บอกเลย อีกคนนึงน้อง
อารวาสทำร้ายน้องสาวแม่เข้าไปห้ามโดนผลักกระเด็นออกมาถึงสองครั้งค่ะ
แล้วเสียงปึ้งปั้งปึ้งปั้งนั่นคือเข้าไปทุบทำลายข้าวของในบ้านนะคะ
พ่อเลี้ยงอยู่ในเหตุการณ์ทนไม่ไหวค่ะเอาค้อนตีไปที่หัวในเล็ก
เลือดอาบหวังจะให้ได้สติไม่หายอารวาสหนักยิ่งกว่าเดิม
แล้วพยายามจะทำร้ายพ่อเลี้ยงด้วยนะคะตำรวจสายตรวจต้องเข้าระงับเหตุเลยค่ะ
แต่ก็ชุนละมุนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายคือในเล็กกับญาติญาติเนี่ย
คือด่าทอทะเลาะกันไม่เลิกค่ะ

ยังไม่จบอะนะยังไม่จบแล้วนี่คือคนในครอบครัวเดียวกันนะคุณผู้ชม
โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะทำไมเขาถึงทะเลาะกันหนักขนาดนี้นะคะ
ญาติญาติเนี่ยบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่ในเล็กไม่พอใจ
ที่พ่อเนี่ยยกบ้านหลังนี้ให้กับน้องสาวคนเดียวนายเล็กก็อารวาสประจำค่ะ
ภรรยาในเล็กบอกกับทีมข่าวบอกว่าสามีเธอเมาจริงแต่มันไม่ใช่เรื่องนั้นนะคะ
ไม่ได้ไปขอแบ่งบ้านจากน้องสาวแล้วไม่เคยน้อยใจที่พ่อไม่ได้ยกบ้านให้
แค่ที่ไปวันนั้นจะไปเคลียร์ค่าเสียหายที่เคยไปเมาแล้วอารวาสทุบบ้านพังเท่านั้นเอง
ยืนยันไม่ได้ทำร้ายแม่แค่ผลักที่แม่ล้มแบบนั้นเพราะแม่ตัวเล็กค่ะ
ทางบ้านนู้นเขาจะถ่ายมุมเดียวใช่ไหมล่ะ
แล้วเขาทำไมไม่ถ่ายมุมหนูด้วยใช่ไหมหนูก็โดนอะ
พี่เขาก็เห็นใช่ไหมล่ะ แล้ววันนั้นเหตุการณ์มันรุนแรง
แค่ผลักเฉยแรงผู้ชายแม่เขาตัวหน่อยเดียว

มาทำไมถึงต้องผลักกันขนาดนั้นมันมีอะไรมายั่วยุ
ว่าทำให้เราโมโหอะไรไหม ก็แม่เขาโมโหไอ้ตรงที่ว่า มาที่บ้านน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
ก็โมโหว่าทำไมแม่ต้องโกหก ค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับการติดต่อจากน้องสาวในข่าวค่ะ
คือคุณธัญรัฐน้องสาวในเล็กนี่แหละ
คุณธัญรัฐเนี่ยเอาแชทไลน์ที่ถูกในเล็กข่มขู่
แล้วบอกว่าอย่าให้เจอนะจะทำร้ายเธอกับหลานอีกแน่
เนี่ยค่ะก็เอามาให้ผู้สื่อข่าวดู
พอผู้สื่อข่าวเอาเสียงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
ของภรรยาในเล็กมาให้ฟัง

สิ่งที่ภรรยาในเล็กพูดนั้นตรงข้ามกับความจริงที่ญาติกับเธอ

จะทำไงต่อไปครับ ก็ถ้าเขาไม่โดนจับหรืออะไรหนูก็กลับมาอยู่บ้านไม่ได้แน่นอน จริงเรื่องความขัดแย้งของครอบครัวนี้

ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้ในเล็กมาแจ้งความไว้ว่าถูกทำร้าย
พอเรียกสอบปากคำในเล็กก็ไม่มา

ขอให้เข้าปากคำให้เข้าให้ปากคำวันจันทร์

เอาคลิปวงจรปิดมาแจ้งความด้วยเหมือนกัน
น้องสาวในเล็กได้เข้าให้ปากคำ

ก็คือเหตุพังบ้านกับเหตุทำร้ายร่างกาย

แม่ครั้งหนึ่งน้องครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าเหตุพังบ้านกับเหตุทำร้ายร่างกาย
มันเกิดขึ้นคนละวันคนละเวลา
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจากการสอบปากคำทุกคนครบแล้ว
ตำรวจก็จะแจ้งข้อหาแต่ละฝ่ายตามกฎหมายต่อไปค่ะ

นี่คนในครอบครัวเดียวกันนะคะ